ทีนี้มาดูเรื่องของคุณตำรวจ
คือตำรวจเป็นอาชีพที่เทศกาลเขาไม่ได้หยุด

มันร้อนมันอบเขาไม่สามารถมาใส่ลายดอกอย่างเราไปโบกรถได้ถูกไหม
สุดท้ายมันเกิดเหตุการณ์สลดเพราะตำรวจนายหนึ่งทำงาน
อากาศร้อนอบอ้าวในตู้ยามแล้วไม่ไหว
สลบเสียชีวิตอยู่หน้าห้องพัก

แต่เขาอยากกลับไปที่ห้องเพราะว่ามีลูกที่เป็นออทิสติกรออยู่

คือไปสลบเสียชีวิตอยู่หน้าห้องซะก่อน ข่าวเศร้าเลยครับ เพราะว่าจากอาการ heat stroke คุณผู้ชมเพราะอากาศมันร้อนเหลือเกิน อันนี้ที่แฟลตตำรวจสภบางบ่อสมุทรปราการเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานสาย
เราไปถามดาบตำรวจมงคลซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสพบางบ่อ

คือร้อยตำรวจตรีพิเศษดามเรืองรองสารวัตร

คือตอนเช้าเขาก็ไปเข้าวงเข้าเวรกันไป
ไปโบกลงโบกรถที่บริเวณแยกบางบ่อจนกระทั่งแปดโมง
พอแปดโมงช่วงนี้อากาศมันร้อนมันร้อนอบอ้าวเหลือเกินนะฮะ
เริ่มมีอาการอ่อนเพลียแล้วเวียนหัว
เพราะอากาศมันร้อนก็เลยไปพักในตู้จราจร
ดาบตำรวจมงคลบอกว่าไปหาหมอกันไหมล่ะ
จะพาพี่หมวดไปหาหมอแต่เขาไม่ยอมไป
ลูกอยู่ที่ห้องลูกเป็นออทิสติก
อยู่ที่ห้องอยู่คนเดียวกลับไปหาลูกดีกว่า
ก็เลยพากลับไปที่ห้องผ่านไปสิบนาที

เนี่ยเขาในหมวดหมวดเนี่ยไปเป็นลมหมดสติอยู่หน้าห้องเนี่ย
ก็พากันไปดูแล้วภาพที่เห็นคือลูกที่เป็นออทิสติก
กำลังเขย่าตัวพ่อ ให้ตื่น
สุดท้ายนี่พอพลิกตัวมาเขาเริ่มเขียวแล้ว
หน้าเขาเริ่มเขียวพยายามปั๊มหัวใจเรียกรถพยาบาล
แต่เขาเสียชีวิตแล้วด้วยความที่เป็นฮิสโตรกคุณผู้ชม
แล้วตำรวจนายนี้เป็นตำรวจน้ำดีและที่มันเศร้ากว่านั้นคือ
เพิ่งจะติดยศร้อยตำรวจตีเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
มันเลยเศร้าไปอีกไปฟังเสียงเพื่อนร่วมงานหน่อยครับ
กันเลยครับ ไม่ได้กล่าวไม่ได้ บอกอะไรกันเลย เสียใจเสียใจมากครับ เราเคยเพราะว่าผมกับแกเข้าเวรคู่กันนะฮะ เข้าเวรคู่กันทุกทุกวัน เราต้องขอแสดงความเสียใจด้วย เป็นตำรวจน้ำดีแบบนี้นะ
ต้นสังกัดเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มที่
แล้วก็ต้องนำเสนอเรื่องของการปูนบำเน็ตตามชั้นยศต่อไป
เพิ่งจะติดยศหมวดก็คือร้อยตำรวจตรีวันที่หนึ่งที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็เป็นกำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะ
เพราะว่าช่วงเทศกาลแบบนี้เจ้าหน้าที่ทำงานหนักเป็นเท่าตัวเลย

ก็คงต้องเอาลูกให้ทางด้านของครอบครัวกลับไปเลี้ยงต่อ

อันนี้อาจจะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของโรคประจำตัวหรือว่าเป็นอาการ heat stroke ใดๆ